เรื่องของหวยสามสิบล้านมีให้ตามกันต่อทุกวัน
คือวันนี้คาดหมายกันว่าสงสัยจะมีหมายจับ

ตำรวจกองปราบบอกว่าหมายจับเนี่ยน่าจะออกได้ภายในสัปดาห์หน้า
ส่วนคดีน่าจะสรุปสำนวนได้ภายในสิ้นเดือนนี้
ครับแล้วก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายอยู่นะครับ
ความคืบหน้ามันก็พอมีนั่นแหละ
ถ้าไม่นับจากส่วนการทำงานของตำรวจนะ
อย่างครูปรีชาเองก็เริ่มจะยอมรับว่า
เสียงในคลิปนี้ก็มีบางช่วงบางตอนที่เป็นของตนเหมือนกันนะ
เพราะครูปรีชาบอกว่าก็ยอมรับกับตำรวจด้วยนะคะ
ว่าเสียงบางช่วงบางตอนในคลิปที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นเสียงของตัวเอง
แต่ไม่ใช่คลิปเสียงที่สองที่เป็นคลิปล่าสุด
ใช่คดีอื่นเราก็ตามให้นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เริ่มต้นกันด้วยหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีการประชุมของชุดพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งพลตมตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ว่าตกลงแล้วรางวัลที่หนึ่งที่ออกมาเนี่ยเป็นของครูปรีชาไคร่ครวน
หรือว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลกันแน่นะครับ
วันนี้เป็นการประชุมทั้งคณะทำงานและพนักงานสอบสวน
กระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า
วันนี้มีออกหมายจับแน่อย่างน้อยก็สองคน
แต่จะเป็นหมายจับใครยังไงไม่ทราบนะครับ
ขณะนี้พยานหลักฐานในคดีนี้ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ
ก็ยังสรุปสำนวนคดีไม่ได้แต่ก็แล้วเสร็จไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะครับ
โดยในการประชุมก็มีการเน้นย้ำให้พนักงานสอบสวนกว่า สี่สิบ นายที่ลงพื้นที่ไปทำคดีนี้
มาชี้แจงและมาตรวจสอบร่วมกันโดยยืนยันว่าล่าสุด
ยังไม่มีการออกหมายจับใครนะครับแต่คาดว่าจะมีความคืบหน้าแน่
ขณะนี้ตำรวจยังไม่ชี้ชัดว่าลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าสามสามเจ็ดสองหกเป็นของใครนะครับถ้ากระบวนการสอบสวนเสร็จสิ้น
ก็คงจะสามารถออกหมายจับได้นะครับ ส่วนเรื่องคลิปเสียงสนทนาที่มีออกมา
ตอนนี้ที่เปิดเผยกันก็สองคลิปแล้วค่ะนะฮะทางตำรวจนะครับ
บอกว่า คือมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาคลิปเสียงที่เผยแพร่ทางโลกออนไลน์
หรือว่าทางสื่อเอามาเปรียบเทียบอะไรกับทางตำรวจ
เพราะว่า ตำรวจได้คลิปเสียงเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
และนายปรีชาไคร่ครวนกับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่อยู่ในคลิป
ที่อ้างว่าเป็นเสียงของทั้งสองคนนั้น พลโนตรีชาญบอกว่า
ทั้งสองคนให้การยอมรับตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นบุคคลตามเสียงในคลิป
ก็ไม่ทราบว่าเอามาจากไหนกัน
ถ้าถ้าออกมาก็ต้องมันก็มีมีที่มาที่ไปและเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ทางตำรวจดูแล้วว่ามันมันมีส่วนไหมคะ ก็โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องถามผมครับ
ทุกคนฟัง ทุกคนฟังก็รู้อยู่แล้วฮะ เอาว่าดูทีเด็ดเดี๋ยวดูทีเด็ด
มีความจำเป็นต้องเอา ทีเด็ดที่ว่าเย็นนี้ไหมคะ ยังไม่ถึงยังไม่ ถึงมี ความจำเป็นต้องเอาคลิปเสียงเนี่ยครับ
ไปเทียบเคียงกับเสียงของครูปรีชาในเชิงทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องเทียบครับ
เขารับเขารับตั้งแต่แรกแล้วเป็นเป็นคลิปของเขา ในคำใน ใน ในในใน ในใน คำให้การมีอยู่แล้วครับ หมายถึงว่าหมาย ถึงว่ารับสารภาพกับเจ้าหน้าที่เหรอคะ ใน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

คำเพิ่มเติมนะครับ ส่วนคลิปเสียงที่มีมากกว่า สี่พัน คลิป
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนกองปราบรามก็จะส่งให้กองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอทไปตรวจสอบว่ามีการตัดต่อ

เพราะว่าพอประชุมเสร็จแล้วเนี่ยตกลงณขณะนี้
ตำรวจยืนยันว่าครูปรีชายอมรับว่าคลิปเสียงทั้งหมด
เป็นเสียงของตัวเองในบางคลิปเท่านั้น
สำหรับเสียงที่ยืนยันว่าไม่ได้รับลอตเตอรี่มาแต่แรกนั้น
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปสืบสวนต่อไปว่า
เป็นเสียงของครูปรีชาจริงหรือไม่นะครับ
แต่ก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าน่าจะออกหมายจับคนที่ทำผิดได้
และน่าจะสรุปสำนวนคดีนี้ได้ภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ค่ะก็พอมีกระแสข่าวเรื่องของการออกหมายจับ
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็จับตาไปว่า
หมายจับแม่ค้าขายลอตเตอรี่เจ๊ต่างเนี่ย

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็มองว่าตัวละครสำคัญที่เป็นนางเอกก็คือเจ๊บ้าบิน

ไปถามเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัด
เพราะว่าในคลิปเสียงที่ออกมาก็เป็นเสียงคล้ายเจ๊บ้าบิน
แล้วก็คลิปล่าสุดก็มีคำพูดของแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่ในคลิปพูดถึงว่าเอาลอตเตอรี่มาจากแผงของเจ๊พัด
ก็เลยไปถามสองคนนี้คือเจ๊พัดเขาบอกว่าถ้าถูกออกหมายจับก็เครียดเหมือนกันนะ
ตัวเองก็เงินน้อยฐานะยากจนนะจะเอาเงินไปประกันตัวจากไหนเจ๊บ้าบินเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
เจ๊พัดเขายืนยันเลยว่าที่แผงของเขาเนี่ยที่ตลาดเรซิตี้เขาเป็นแผงเดียวที่มีหมายเลขเจ็ดสองหกเลขท้ายเจ็ดสองหก
เขาเป็นแผงเดียวที่มีหมายเลขนี้แล้วก็ตัวหน้าของเขาต้นคั่วที่อยู่กับเขาก็คือห้าสาม
ซึ่งมันก็คือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขายืนยันว่าลอตเตอรี่นี้เนี่ยพอเขาวางแผงปุ๊บตั้งแผงปุ๊บเจ๊บ้าบินมาขอซื้อต่อไปเลย
เป็นคนแรกที่มาเอาไปเลยแล้วเจ๊บ้าบินก็ไปขายต่อให้กับครูปรีชาแต่ไม่รู้ว่าขายชุดไหนไปบ้าง
เพราะแผงอยู่ใกล้กันมองเห็นแค่ครูปรีชาแต่ไม่ได้มองเห็นตัวลอตเตอรี่ที่ยื่นให้ครูปรีชา
เจ๊พัดบอกแบบนี้แล้วผู้สื่อข่าวก็ไปถึงบ้านเจ๊บ้าบินด้วยนะว่ากลัวไหมถูกออกหมายจับไหม
เพราะว่ากระแสในโลกโซเชียลบอกว่าเจ๊บ้าบินเป็นหนึ่งในที่น่าจะถูกออกหมายจับอย่างนี้ค่ะ
ไปที่บ้านก็ไม่เจอใครบ้านไฟเปิดเจอลูกชายเจ๊บ้าบินผู้สื่อข่าวก็ถามได้ยินคลิปหรือยัง
ลูกชายบอกว่ายังไม่ได้ยินไม่อยากฟังด้วยถ้าถูกออกหมายจับก็ไม่มีเงินไปประกันแม่หรอกก็บอกแบบนี้
คือที่เขาเล็งๆหรือว่าคาดการณ์กันไป ที่บรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งหลาย เนี่ยที่ว่าทั้งสั่งเลขไว้ตามหาอะไรมาขายให้ครูปรีชาเนี่ยก็เพราะมีกระแสข่าวว่ามีเจ๊คน หนึ่งเป็นตัวการในการสั่งการเรื่องราวต่างๆของคดีนี้ไงอืม ค่ะ อืม
เขาลือกันไปด้วยว่าจริงแล้วครูปรีชาเป็นแค่นอมินีนั่นน่ะสิมีคนวางแผนกระบวนการนี้อันนี้เป็นกระแสข่าวในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยครูปรีชาก็ยังคงมั่นอกมั่นใจค่ะก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่ามาจนถึงวันนี้กระแสด้านลบไปทางครูปีชาเยอะจริงครูปรีชาก็ยังมั่นใจบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานแล้วก็มั่นใจ

จับแน่เพราะว่าให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะคะ ส่วนกรณีที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าครูปรีชาเคยเซ็นยอมรับเรื่องคลิปเสียงว่าเป็นของตัวเองตั้งแต่ต้นที่เราปล่อยเสียงให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวไปถามประเด็นนี้ ครูปรีชาย้ำแบบนี้ค่ะว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยได้ยอมรับว่าคลิปเสียงบางส่วนเป็นเสียงสนทนาระหว่างตัวครูปรีชากับแม่ค้าจริงๆอืม
ซึ่งเป็นการพูดคุยลักษณะของการซื้อขายลอตเตอรี่กันตามปกติเช่นโทรสั่งเลข ทบทวนตัวเลขแต่ไม่ยอมรับว่าคลิปเสียงที่ออกมาเป็นคลิปที่สองเป็นเสียงของครูปรีชานะคะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้ไปยืนยันอะไรกับตำรวจเลยว่าเป็นคลิปเสียงของตัวเองเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่งถูกเผยแพร่ไปเองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่าครับ นมาที่เราให้คุณผู้ชมฟังไปดังนั้น ช่วงวันเสาร์ครูปรีชายังไม่ได้เข้าพบตำรวจเลยไง หลังจากคลิป นี้มันหลุดออกมาก็เลยยังไม่มีการสอบถาม อ่า
เรื่องของคลิปคลิปนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงครูปรีชากันหน่อยนะคะ คืออย่างนี้นะมันเป็นเรื่องของสำนวน
ตำรวจ แล้วตำรวจก็ทำสำนวนเสร็จหมดแล้วนะครับไอ้เรื่องไอ้เรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยตำรวจก็ก็เคยดูดไปหมดแล้ว ดังนั้นเรื่องเสียงเหล่านี้ ภาคเจ็ดก็สรุปเลยว่าลอตเตอรี่เป็นของครูตอนนั้นคือภาคเจ็ดแล้วก็กองปราบ ก็สรุปสำนวนกันมาแล้ว เรื่องคลิปเนี้ย มันก็มีบ้าง
นะในการพูดคุยกับแม่ค้าเช่น โทรสั่งเลข ทบทวนเลขอะไรเงี้ยก็จะมีกันนะครับ
แต่มันไม่ได้คลิปอันนี้มันไม่ได้เยอะอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ คือคลิปอันปัจจุบันเนี่ยมันจะเยอะ ไม่ใช่สองคลิปนี้ เป็นหนึ่งในสองคลิป
ตอนที่สอบเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะ นะครับมันมีคลิปสนทนาก็ธรรมดา งั้นแปลว่ามันอาจจะมีการตัดต่อ คุณครูก็ไม่
ครูปรีชาก็เลยสรุปกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ

พรุ่งนี้ค่อยมาถามความเห็นครูอีกทีนึง
ความจริงวันนี้ครูก็ให้โอวาสกับนักข่าวอีกนะฮะ

ทุกสมุทัยนิโรธมักหนทางแห่งการดับทุกข์อะไรพวกนี้
คือครูปีชาเป็นครูสอนวิชาพระพุทธศาสนา
ก็จะมีอะไรมาท่งมาเทศให้ผู้สื่อข่าวฟังอยู่ทุกวัน

เมื่อวันก่อนก็บอกว่าผู้สื่อข่าวก็เป็นเหมือนนักเรียนของครู
ครูก็ให้การบ้านผู้สื่อข่าวไปด้วยให้มาตอบคำถามครูด้วยนะคะ
แต่ที่ครูบอกว่าคงไม่ถูกออกหมายจับ
เพราะต้องออกหมายเรียกก่อนอะไรเนี่ย
แต่วันนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลโนชาญวิมลศรีบอกว่า
คดีนี้เนี่ยไม่ต้องมีหมายเรียกนะ
ตำรวจสามารถออกหมายจับได้ทันทีเลย
อาจจะเป็นคดีร้ายแรงโทษมีอัตราสูงหรืออะไรยังไง

เพราะภายในสัปดาห์หน้าท่านบอกว่าจะมีการอนุมัติออกหมายจับมานะคะ

เจ๊เกียววิเคราะห์ได้น่าสนใจทุกครั้งเลยนะคะ

นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียวค่ะก็ได้พูดถึงคลิปเสียงล่าสุดนะคะ
คราวนี้เนี่ยเจ๊เกียวบอกเจ๊ไม่ขอฟันทงค่ะว่าเป็นเสียงใครบ้าง

แต่ยืนยันว่าไม่มีเสียงของตัวเองแน่นอน
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าเคยให้โทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในการตรวจสอบ
ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
คลิปเสียงเนี่ยมันต้องมีความยาวกว่านี้
อยากให้สังคมฟังคลิปเสียงนี้แล้วมองเป็นกลาง
เช่นคลิปเสียงบอกว่าเอาลอตเตอรี่จากป้าพัดมาแล้วมาขายให้ครูปรีชา
ประเด็นแบบนี้ค่ะเจ๊เกียวบอกว่าลองฟังแบบชัดทำใจให้เป็นกลางดูไหม
ส่วนแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนอื่นที่เป็นพยานฝั่งครูปรีชา
เจ๊บ้าบินทั้งเจ๊พัดก็เก็บตัวเงียบนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีผู้สื่อข่าวไปถึงบ้านเจ๊บ้าบินก็เจอแค่ลูกชาย
เจ๊เกียวก็บอกว่าโทรไปถามแล้วนะโทรไปถามทั้งสองคนแล้ว
เจ๊บ้าบินทั้งเจ๊พัดทั้งสองคนไม่เครียดไม่กังวลอะไร
ก็รอการแถลงของตำรวจกองปราบอย่างใกล้ชิด
แม้จะมีการออกหมายจับทีมแม่ค้าถ้ามีการออกหมายจับทีมแม่ค้ามาจริง
เกียวบอกว่าพร้อมสู้ค่ะ อืม รู้ไหมรู้ว่ามีการ

ศัพท์ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเพราะว่าเรื่องนี้ มีหน่วยงานมา
ประมาณสี่หน่วยที่กู้ไปที่ว่าที่เราถูกสอบหนักกันมาก่อนแล้วช่วงก่อนแล้วก็ภาคเจ็ดออกมาสรุปว่าหวยเป็นของ
ครูปรีชา ไม่เคยกังวล เจ๊บอกได้เลยว่าแม่ค้านะเจ๊เกียวไม่ใช่ศาลไม่ใช่ตำรวจแม่ค้าไม่มีความผิด พูดในความคิดของตัวเองนะคะซื้อมาขายให้ใครก็ตอบอย่างนั้นคำว่าขบวนการอะไม่ใช่เจ๊เกียวยืนยันสู้เต็มสติงเลยค่ะเพราะว่าจะศาลไหนตำรวจไหนเราก็สู้เต็มนั่นเลยเพราะว่านี่คือความจริง
อืมเจ๊เกียวก็มั่นใจว่าจะสู้อย่างเต็มที่

ใช่ค่ะไปทีไรเจอตลอดค่ะไม่เคยหลบหน้าเลย
อ้าวส่วนผู้ที่ ยังคงยืนยันอยู่ว่าเชื่อมั่นว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดเจ้าปัญหานี้เป็นของครูปรีชา

นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ นางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้านะครับเป็นคนสนิทกับครอบครัวของครูปรีชานะครับ
วันนี้ ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าครูปรีชา ได้ยอมรับว่าเสียงในคลิปการสนทนาทางโทรศัพท์ที่หลุดมาเกี่ยวกับการซื้อหวยกับแม่ค้าขายสลากนั้นเป็นเสียงของครูปรีชาจริง

ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากหลุดออกมาอีก และตัวเธอก็ได้ฟังคลิปบางส่วนแล้วจึงยืนยันว่าครูปรีชาคือเจ้าของสลากสามสิบล้านบาทที่แท้จริงอย่างแน่นอน
เนี่ยแต่มันดีนะดีสำหรับครูเนาะในเมื่อโอเคไหนๆก็
ไอ้ไอ้มือดีก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะมีอีกมาเรื่อย
ค่ะ คือฟ้าคิดว่านะ มันเป็นข่าวไปแล้วอะ อะไหนๆ
ก็เป็นข่าวไปละครูก็คงไหนเขาก็รู้กันละว่าเออในสำนวน
มันมีอย่างนี้เขาก็ยอมรับค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็ต้อง
มีอีกอะในเมื่อในเมื่อปล่อยมาฟ้าก็ฟ้าก็คิดว่าถ้า
มันถึงที่สุดจริงๆเราก็ต้องปล่อยทุกคลิปให้คนได้

ให้พูดในสิ่งที่ถูกต้อง
คือก็ คือ คลิปที่ออกมาเนี่ยนะฮะก็ทำให้คนมองว่าเอ๊ะ
สงสัยครูปรีชาจะไม่ได้สลากมาจริงซะละมั้งเพราะในคลิปที่ออกมา
คลิปแรกกับคลิปที่สองเนี่ยมันเหมือนกับว่าครูปีชาเองก็ไม่รู้ว่า
ลากอยู่ตรงไหนแล้วได้ซื้อมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ก็มีแต่แม่ค้าที่ยืนยันคนก็เลยจะมองแล้วก็เทไปว่า
ครูปรีชาคงไม่ใช่เจ้าของสลากหรอกแต่ว่าเราไม่รู้ว่า
คลิปเต็มหรือว่าคลิปที่ออกมาภาคหน้าที่ คุณฟ้าเขาบอก
หรือที่ตำรวจมีเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันแน่ไง ใช่เพราะว่ามีอีกคนนึง
ที่เป็นทีมครูปรีชาดรโต้งค่ะนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา
เขาก็บอกว่ารออีกหน่อยนะเดี๋ยวมีอีกนะคลิปเสียงอะ
อีกสองคลิปมีแน่ แล้วอีกสองคลิปที่กำลังจะออกมาเนี่ย อ๋อเหรอฮะ
ยืนยันได้ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของครูปรีชา ครับ
รโต้งเขามั่นอกมั่นใจแบบเนี้ยเนี่ยค่ะเขายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีพยานของฝั่งหมวดจรูนถูกตัดออกไปสองคนแล้วอ๋อเหรอฮะ
สองคนนี้ไม่กล้าให้ปากคำอะไรแล้วแต่พยานของครูปรีชายังอยู่ครบเลย
ครับ เนี่ยค่ะแล้วก็ให้รอดูว่าเดี๋ยวมีคลิปออกมาอีกสองคลิปแน่
แล้วก็จะเฉลยแล้วล่ะว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทคือของครูปรีชา
เพราะตำรวจสอบพยานไปหมดแล้วเดี๋ยวจะจบลงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ก็รอดูแล้วกันนี่ดรโต้งก็มั่นใจนะคะฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
คลิปที่เราได้ยินเนี่ย มันได้ยินแค่สองคลิป
เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่สามและคลิปที่สี่ หลักของตำรวจทำปัจจุบันเนี่ย
เป็นการต่อต้านทางสังคมโดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ
แทนที่ว่าจะมาให้คนนั้นเถียงไปเถียงมานำหลักฐานและประจักษ์พยาน
เผยแพร่ต่อสาธารณชน เป็นกลยุทธ์ของตำรวจในยุคใหม่นะ
ต้องบอกว่าตำรวจเขา เขามีกลยุทธ์ที่ดีขึ้น

แต่สิ่งเดียวที่มันหนีไม่พ้นคือความจริง

ในชั้นพนักงานสอบสวน

มีผู้สามารถพิสูจน์ทรัพย์เป็นของตัวเองได้มีคนเดียว

ทั้งกองบังคับการทั้งกองบัญชาการก็มีผู้สามารถ

มีผู้สามารถยืนยันทรัพย์เป็นของตัวเองได้มีคนเดียว
ไม่มีใครยืนยันได้นอกจากนี้เลย อ่า มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์ที่หน้าจอนะคุณเขมสอน บอกโอ้โหงงงหมดเลยเนี่ยว่าตกลงหวยสามสิบล้านนี่เป็นของใครเนี่ย ค่ะ บอกว่าดูตั้งแต่แรกดูทุกวันยังงงเลย เดี๋ยวว่าแต่คุณผู้ชมงงเลยฮะผมนี่เงงเลยฮะ ไม่กล้าฟันธงเลยนะเราสองคนคุยกันยังไม่กล้าฟันธงจริงๆว่าเป็นของใคร อ่าแต่เมื่อคลิปเสียงออกมาสองคลิปแบบนี้
นะครับแล้วครูปรีชาเองก็ยอมรับตำรวจก็บอกนะครับว่าครูปีชาบอกว่าเออเนี่ยเสียงเขาเองจริง
ว่าจะมีบางส่วนบางท่อนบางตอนที่ไม่รับก็ตามเนี่ยนะครับ

เมื่อสักครู่ก็เพิ่งมาออกรายการสด

ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ทางตำรวจ

ครูปีชายอมรับมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า

หมวดจรูนรู้สึกสบายใจขึ้น

แต่ยอมรับว่าไม่รู้ว่า
ตัวคู่กรณีนั้น
ได้ยอมรับในเรื่องราวใดไว้บ้าง

วดจรูนยังบอกว่า
เมื่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เพราะหากคดีนี้อยู่ที่กองบัญชาการ

เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นนายตำรวจใหญ่
ที่ดำตนไปพูดคุยที่บ้านพักส่วนตัว

มันมาถึงกองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยนะ ผมเชื่อใจท่านไงเชื่อใจผู้จัดการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ ท่านจะหาความจริงให้มาปรากฏขึ้นมาได้เพราะผมพูดมาตลอดว่าตั้งแต่แรกแรกเลย ไม่ต้องมาช่วยผมหรอก ช่วย

ล้านนี่แหละ มันไม่มีอย่างอื่นหรอก ถ้าสัก ร้อยสองร้อย บาทเนี่ยมันคงไม่มีใครมาทำอย่างนี้หรอกไอ้ไอ้ไอ้สามสิบล้านเนี่ยมันถึงมันถึงได้มีอย่างนี้ขึ้นมา อืม อืม อย่างนี้มันต้องมีตำรวจใหญ่ให้ความช่วยเหลืออีกฝั่งหนึ่ง แน่นอนเพราะในความรู้สึกของผมนะใช่อยู่แล้วล่ะ อืม ถ้ามันไม่มีนะป่านนี้เรื่องราวมันไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อหรือยืดยาวมาถึงขนาดนี้หรอก
ทีมข่าวเราก็ถามลุงจรูนนะคุณเขียนมาสอน
ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าที่สุดแล้วตำรวจสรุปสำนวนคดีว่า

คือยังไงต้องขอให้เขาได้รับผลกรรมที่ก่อเอาไว้ก่อน

ตนเองกับครอบครัวเดือดร้อนอย่างหนักนะฮะ
พร้อมกับเชื่อว่าตัวครูปรีชาเองก็รับรู้ว่า
ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูปรีชา

เดี๋ยวฉันเจอเราสองคนเจอหมวดจรูน

ก่อนออกรายการถามตรงก็ถามหมวดจรูนเหมือนกันนะเป็นไง
หมอก็บอกเหนื่อยหน่อยแต่ก็สู้

ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจด้วย

ความจริงเราก็อยากเจอครูปรีชานะฮะบังเอิญท่านอยู่ที่การให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ดทางไทยรัฐทีวีก็ได้คงได้เจอเจอคงได้ถามกันว่าเออมันเป็นอะไรยังไง อืม ใช่เจอหมวดจรูนซะบ่อยกว่า
ทีนี้เนี่ยมาดูทีมหมวดจรูนนะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ก็คือให้ข้อมูลที่ไปทางฝากฝั่งหมวดจรูนซะเยอะ
ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่บอกว่า
คลิปเสียงเนี่ยมีอีกแน่

ต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่ามีคลิปเสียงออกมาอีกแน่
แต่คลิปเสียงที่สามที่ออกมา
จะเป็นคลิปเสียงที่แสดงให้เห็นว่า
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทไม่ใช่ของครูปรีชา

เพราะจะเป็นคลิปเสียงที่คุยกัน
ในเรื่องของการเจรจาแบ่งเงิน

นี่แต่ละฝ่ายให้ข้อมูลนี่สวนทางกันเลยนะ

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีคนวางแผน
ครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่
แล้วก็เป็นแค่นอมินีเท่านั้น
เรื่องนี้มันมีกระบวนการที่มีคนที่ไม่ใช่ครูปรีชา

ครูปีชาเป็นแค่ตัวแทนเป็นแค่ร่างทรงเนี่ยเหรอ?

แล้วก็บอกด้วยว่ามีสายข่าวรายงานว่าตอนนี้
ครูปรีชามีความเคลื่อนไหว
ก็อยากรู้ว่าครูปรีชาเองจะมีชื่อในหมายจับหรือเปล่า

หมายถึงพยายามอยากจะรู้ว่าตัวเองจะผิดไหม

ส่วนเรื่องของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็มีกระแสข่าวว่าจะถูกย้ายบ้างละ

เกี่ยวกับกรณีการเรียกหมวดจรูนไปพูดคุยเจรจาที่บ้านนะครับ
ทางตำรวจสอบสวนกลางก็ยืนยันว่ายังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านนี้ฮะ กล่าวถึงคดีหวยสามสิบล้านบาท
เพราะว่าท่านก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเรียกไปให้ปากคำ

ตนก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็ให้ทำงานโดยอิสระนะครับ
ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าก้าวไก่กับคดีอะไรเลยนะครับ
วันที่ตำรวจสอบสวนกลางเชิญไปให้ปากคำ
ก็ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ส่วนกระแสข่าวทางลบต่างที่ออกมากับตัวตน

ไม่ขอให้ความเห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เรื่องที่มีคนไปยื่นหนังสือขอให้ย้ายตนออกจากพื้นที่
เพราะเกรงว่าจะไป ก้าวไก่การทำงานเรื่องการสอบสวนอะไรนั้น
ก็ยืนยันว่ายังไม่มีคำสั่งย้ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนอีกข้อสงสัยหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง
อายัดเงินในบัญชียี่สิบห้าล้านบาทของร้อยตำรวจโทจรูลที่ยังเหลืออยู่
หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ว
เรื่องนี้นายกิจเชษซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขากาญจนบุรี
บอกว่าหลังจากที่ร้อยตำรวจโทจรูลรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เดินทางมาที่ธนาคารนะฮะก็ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการขึ้นเงินรางวัล
ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรมาก่อนไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเลย
หลังจากนั้นวันที่สองพฤศจิกายนปีที่แล้ว
วดจรูนก็แจ้งว่าถูกหวยสามสิบล้าน
แต่อยากอยู่เงียบไม่อยากเป็นข่าวขอให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ
ก็เลยแนะว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันที่สามพฤศจิกายนไปขึ้นเงินกัน
ซึ่งนายกิจเชษแล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลก็ไปที่กองสลากด้วยกันนะครับ
เพื่อไปขึ้นเงินรางวัลแล้วก็เอาเงินไปโอนเข้าใส่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ
หลังจากนั้นหมวดจรูนก็ถอนเงินส่วนหนึ่งมาใช้มาจ่ายค่าบ้านมาจองรถให้ลูกสาวนะครับ
พอมาถึงปลายเดือนพฤศจิกายนทางตำรวจได้ทำหนังสือมายังแบงค์กรุงไทย
เพื่อขอให้อายัดเงินของร้อยตำรวจโทจรูล
เมื่อมีหนังสือขอความร่วมมือมาจากทางตำรวจธนาคารก็ต้องปฏิบัติตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
รวมทั้งในหนังสือที่ตำรวจนำมาก็มีหมายเลขคดีตามกฎหมายหรือระเบียบธนาคาร
มีการระบุไว้อยู่แล้วว่าถ้ามีหนังสือลักษณะนี้มาทางธนาคารต้องทำอย่างไร
ซึ่งตนเองก็เปิดตำราดูเลยนะ
แล้วก็ปรึกษาไปยังธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ด้วย
ก็ระบุว่าสามารถอายัดได้
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางผู้จัดการธนาคารกรุงไทยนะครับ
นะครับก็ บัญชงบัญชีอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐ
อะไรพวกนี้ก็จะโอนเข้าทางแบงค์กรุงไทยนี่แหละ
ก็เลยเป็นที่ที่กองสลากก็จะจ่ายเช็คอะไรมาให้เวลาถูกหวยนะครับ
ก็ทางสมาคมธนาคารไทยก็ยืนยันข้อมูลเหมือนกันนะครับ
ว่าถ้ามีตำรวจระดับร้อยตำรวจรีขึ้นไป
ธนาคารก็สามารถอายัดบัญชีธนาคารได้ตามคำร้องขอมานะครับ